ศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นนะคะก็ฟิตซ้อมอย่างเต็มที่
ก่อนที่จะขึ้นรีแมชป้องกันเข็มขัดแชมป์กับฮวนฟานเซสโกเอสตราด้า
ก่อนที่จะเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาแข่งขันกันค่ะ
ตัวฝึกซ้อมต่อเนื่องก่อนที่จะขึ้นป้องกันเข็มขัดแชมป์
กับฮวนฟรานเซสโกเอสตราดาคู่ปรับเก่าจากเม็กซิโกค่ะ
ล่าสุดนะคะเจ้าแหลมก็ผ่านการลงนวมฝึกซ้อมไปถึงสามร้อยยี่สิบเจ็ดยกแล้วนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะก็ลงนมครั้งสุดท้ายสี่ยกกับชลธารอภิริยะพินโยค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะเสี่ยหุยสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์ผู้จัดการของเจ้าแหลมก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่า
การซ้อมก่อนขึ้นชกไฟล์นี้ถือว่าหนักแล้วก็มีการลงนวมมากที่สุด
แต่ว่าเจ้าแหลมก็ทุ่มเทเต็มที่ทำให้สภาพร่างกายตอนนี้แข็งแกร่งเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
น้ำหนักตัวไม่มีปัญหานะคะเพราะว่าเกินมาแค่ สามถึงสี่ ปอนด์เท่านั้นคุมได้สบายมาก
เหลือเวลาอีกตั้งสิบกว่าวันค่ะ
โดยเสียงศรีสะเกดแล้วก็คณะนะคะก็จะเดินไปเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาในช่วงบ่ายวันนี้
ตรงกับเวลาประเทศไทยเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน
รอบที่สามคัดนักกีฬาหกคนเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศค่ะ
ก็ปรากฏว่านักกีฬาหนึ่งเดียวของไทยที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
เพื่อหาผู้ชนะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไป
ส่วนในประเภทหญิงนะคะไม่มีนักกีฬาไทยเข้าชิงชนะเลิศ
ซึ่งคนที่ทำคะแนนได้ดีที่สุดก็คือยานีแซ่เบน
จบอันดับที่ สิบเอ็ด คะแนนรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ คะแนนค่ะ